ถ้าใครนะสนใจอยากจะไปขอพรจากนาคราช พญานาคราชอยู่ที่นี่ที่ไหนอย่างไรดีแค่ไหนไปตามดูค่ะอืม
นี่แหละค่ะคือองค์ปู่ภุชงนาคราชอยู่ที่ม่อนกุเวนตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวยงามอลังการเนาะดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วดูสีสันนี่คือดูมันดูแบบลึกลับอะ เชียงใหม่นะ ถ้าไม่บอกว่าที่เชียงใหม่ผมจะเดาว่าทางภาคอีสานนะ เพราะว่าดินแดนพญานาคใช่ไหมคะแต่ที่นี่คือ
สังเกตว่าพญานาคที่นี่ก็จะแตกต่างจากที่อื่นจริงบางพื้นที่เนี่ยจะเป็นเจ็ดเซียนเก้าเซียนก็ว่ากันไป
แต่ที่นี่เสียนเดียวใหญ่เลยนะคะแล้วก็สวยงามในรูปแบบของที่เป็นของที่นี่
สีสันที่เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวอะสาธุเก้าเก้ากันไปถ้าใครที่เลื่อมใสศรัทธาเนาะ
หรือว่าถ้าใครมีโอกาสนะไปที่เชียงใหม่ไปที่แม่ออนก็ลองแวะม่อนกูเวนได้เลย
เพราะว่ายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายรออยู่